อีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะลองฟังกันหน่อยสิว่า
คำแก้ตัวนี้หรือคำชี้แจงนี้ฟังขึ้นไหม
สำหรับในอาร์ตที่ไปฆ่ามัดมือมัดเท้า
สาวไซส์ไลน์ที่ชื่อเปิ้ลเนี่ยนะคะหมกอยู่ที่ห้องพักแมนชั่นที่ปฐุมธานี
หลังจากที่ตัวเองพยายามจะกินยาฆ่าย่าฆ่าตัวตายหนีความผิด
ไม่รอดนะคะเพราะคุณต้องอยู่รับกรรมในสิ่งที่ทำ

รีบพาไปล้างท้องทันทีจนกระทั่งสามารถพูดคุยสอบสวนได้
อาร์ตบอกว่าจริงตั้งใจเพียงแค่ชิงทรัพย์
แต่เพราะถูกผู้หญิงด่าเหยียดหยามดูถูกว่าไอ้ขี้คุก
คำนี้แหละที่ทำให้เขาบอกว่าสติมันขาดสบั้นเลย
บันดาลโทษะแล้วก็ฆ่าแต่มันบันดาลโทษะจริงหรือเปล่า

พลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แถลงผลการจับตัวนายเถลิงศักดิ์สุกวารีหรือว่านายอาร์ต
ผู้ต้องหาที่ฆ่าชิงทรัพย์นางสาวเพ็ญพิมลบุญช่วยเหลือหรือเปิ้ล
ในสภาพที่ศพเนี่ยเปลือยกายถูกมัดมือมัดเท้าด้วยสายไฟ
และใช้ผ้าสีแดงซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชุดเดรสของผู้ตายนี่แหละ
อุดปากแล้วก็รัดคอจนแน่นในห้องพักที่อำเภอธัญบุรี
จังหวัดปฐุมธานีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่พบศพ
คือห้ากันยายนนะคะ พลตำรวจตรีธนายุทธบอกว่า
หลังก่อเหตุเนี่ยนะนายอาร์ตเล่าให้ฟังว่า
เช่ารถยนต์ในพื้นที่ใกล้เคียงกับสอนอทุ่งมหาเมฆ
ดัดแปลงป้ายทะเบียนเมื่อสักครู่นี้คือมีการขูดตัวเลขออก
เอาสีพ่นใหม่ให้ดูแล้วมันไม่ใช่เนี่ยเห็นไหม
มันจะมีร่องรอยอยู่ที่เลขทะเบียนที่รถ
ขูดเพื่อจะปิดบังเลขทะเบียนนะครับตอนหลบหนีนะ
จากนั้นขับไปพัทยาแล้วขับไปที่ลบบุรี
พื้นที่บ้านภรรยาใหม่ของนายอาร์ตค่ะ
สุดท้ายไปถูกจับตัวได้ที่โคราชนะคะที่อำเภอด่านขุนทศ
นายอาร์ตรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุก็คือประสงค์ต่อทรัพย์และถูกผู้ตายดูถูกเกียรติหยาม
สืบสวนไปก็ปรากฏว่าจริง ผู้ตายกับนายอาร์ตไม่ได้เพิ่งเคยเจอกัน
ติดต่อกันหลายครั้งแล้วค่ะ
อาร์ตก็บอกว่าก็มีการโอนเงินให้ผู้ตายด้วยนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูตำรวจเขากำลังสืบสาว
เส้นทางการเงินกันอยู่ว่าโอนเงินเรื่องอะไร

เพราะว่าตรวจสอบไปเนี่ยในอาร์ตเคยถูกดำเนินคดียาเสพติด
ในท้องที่สนพระขนงแล้วก็สนบางมดนานกว่า หก ปีด้วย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
ทรัพย์ในเวลากลางคืนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
อย่างที่บอกว่าเขาพยายามกินยาค่าย่าเพื่อฆ่าตัวตายหนีความผิด
หมอล้างท้องอะไรให้เรียบร้อยแล้วแต่บอกว่าขอให้ยังรักษาตัวอยู่ในความดูแลของหมอ
อีกสักหนึ่งถึงสองวันก็แล้วกันแต่เบื้องต้นก็มีการอายัดตัวผู้ต้องหาก่อน